เดินทางออกจากเกาะสมุยไปที่อื่น
หรือว่าการเดินทางเข้าไปที่เกาะสมุย
โดยท่าอากาศยานหรือว่าสายการบินนะครับ
ที่จะเข้าไปที่ท่าอากาศยานานาชาติสมุย
จะเปิดให้บริการวันนี้แล้ว
ก็ต้องตรวจสอบดูนะครับว่าสภาพอากาศท้องฟ้า
จะเป็นใจในการเปิดให้บริการหรือเปล่า

จากคุณระวีการแก้ววิจิตรายงานสด
มาจากพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี

คุณผู้ชมค่ะที่เกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ณเวลานี้นะคะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะ
แม้ว่าช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
อาจจะมีบางพื้นที่ที่มีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นบ้างเล็กน้อยค่ะ

ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนล่าสุดนะคะการเดินทางณขณะนี้
ตอนนี้นะคะทางสายการบินก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ
ว่าจะมีการเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวนั้น
สามารถเดินทางมาที่สนามบินนานาชาติเกาะสมุย
เพื่อที่จะเดินทางไปยังเป้าหมายในการเดินทางกลับได้แล้วค่ะ
บรรยากาศด้านหลังนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะ
ว่าบรรยากาศตอนนี้จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะทยอยเดินทางมาที่สนามบิน
กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนใหญ่ก็มาตรวจสอบเที่ยวบินที่ท่าอากาศยานานาชาติเกาะสมุย
กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วค่ะ
หลังจากที่ทีมข่าวได้มีการสำรวจนะคะ
ก็ทราบว่าทางสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการก็จะเริ่มให้บริการเที่ยวบินเข้าออกเกาะสมุยตามปกติ
จากรายงานเที่ยวบินเที่ยวแรกนะคะจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมา
ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะต่างมายืนรอต่อคิว
เช็คอินตามเที่ยวบินของตัวเองตลอดทุกชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
โดยนักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินในการเดินทางวันที่ห้ามกราคม
หรือว่าวันนี้นะคะสามารถมาตรวจสอบเที่ยวบินและเวลาเดินทางที่แน่นอนได้ก่อนเวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ส่วนนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินการเดินทางในวันพรุ่งนี้
หรือวันต่อไปก็สามารถมาตรวจสอบเที่ยวบินเพื่อความมั่นใจในการเดินทางได้ตลอดทั้งวันเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะนักท่องเที่ยวผู้โดยสารคนไหนนะคะที่ยังไม่มีตัวเครื่องบินก็สามารถมาจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าได้ตลอดชั่วโมงเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะสายการบินยังได้เพิ่มเที่ยวบินพิเศษเส้นทางระหว่างกรุงเทพเกาะสมุย
เพื่อบรรเทาผลกระทบและอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารด้วย
ซึ่งเที่ยวบินต่างที่ทางสายการบินได้จัดไว้วันนี้นะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าสภาพอากาศแต่ละพื้นที่นั้นทางสายการบินจะต้องมีการตรวจสอบ ตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ
เนื่องจากว่าพายุโซนร้อนปลาบึกนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเพราะว่าหลังจากที่ทีมข่าวสำรวจนั้นก็พบว่า บางพื้นที่ก็มีคลื่นลมแรงนะคะแล้วก็บางช่วงก็มีฝนตกนั่นก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาในการเดินทางของโดยเครื่องบินนั่นเองค่ะ
ส่วนบรรยากาศพื้นที่บริเวณอื่นนะคะหลังจากที่ทีมข่าวไปสำรวจมาตั้งแต่ช่วงเช้า
ไม่มีเมฆก่อตัวบริเวณริมหาดนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าคลื่นนะคะ
มีความสูงมากเลยทีเดียวนะคะถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้
คลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ ประชาชนที่อยู่บริเวณริมหาดตอนนี้นะคะ
หลายคนก็มีความกังวลเล็กน้อย
แต่ว่ามีความอุ่นใจในเรื่องของที่ไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่แล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะที่อยู่บริเวณริมชายหาด
ไม่ว่าจะเป็นหาดเฉวงหรือว่าหาดละมัยนะคะ
หลายคนก็ยังคงเฝ้าระวังคลื่นลมที่มีกำลังแรง
แล้วก็ฝนที่คาดว่าอาจจะตกหลังจากนี้อีกระลอกหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติเกาะสมุยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะทางสนามบินนานาชาติเกาะสมุยนะคะ
ก็จะมีการรายงานแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่มารอเช็คเที่ยวบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
จากรายงานนะคะก็ทราบว่าเที่ยวบินที่มีการไม่ได้เดินทางเมื่อวานนี้นะคะ
มีประมาณห้าสิบเที่ยวบินแต่ก็จะพยายาม พยายามบริการให้นักท่องเที่ยว
และทุกคนนะคะที่มารอที่นี่เนี่ยสามารถเดินทางได้ชั่วโมงต่อชั่วโมง
นั่นก็หมายความว่าเที่ยวบินนะคะจะมีทุกชั่วโมงติดต่อกัน
แต่ถ้าเกิดว่ามีฝนตกหรือมีลมแรงหลังจากนี้นะคะ
ก็อาจจะต้องหยุดแล้วก็แจ้งให้ทราบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ขอบคุณนะครับนักท่องเที่ยวก็คงต้องรออยู่ที่นั่นนะ

แต่ว่าตอนนี้เท่ากับว่าการบินเดินทางจากสมุย
ไปยังจังหวัดต่างหรือว่าจะบินเข้าไปสมุยทำได้แล้วนะครับ
สถานการณ์โดยรวมดูคลี่คลายขึ้นแล้วนะคะ